สองท่านนะครับน้ำแข็งพี่ก๊อฟครับผม มาซ่อมอะไรฮะ
อารมณ์แบบนี้นะครับเห็นซ่อมกันทั่วไทย
ซ่อมกันทั่วกรุงฝุ่นกันเยอะก็เลยต้องมีอารมณ์ไหนว่า
นี่พี่ทิเป้เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าหน้ากากมันหายาก
เอาผ้าขาวม้าเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ
แต่ว่าต้องซ้อนหลายชั้นหน่อย
นี่ปิดขนาดนี้จะพูดกันรู้เรื่องไหมใจเย็น
ถืออุปกรณ์แบบนี้ไม่ใช่อะไรครับ นี่คือเครื่องเจาะเป็นเครื่องหลายอย่างนะครับ
ถ้าเปลี่ยนเป็นเครื่องเจียใบเจียนะครับก็จะเจียได้ตามปูนตามต่างนะครับ
เรื่องของสายสายไฟนะครับถ้าสั้นเกินไปนะครับก็เกิดปัญหา

อะไรมันจะขนาดนี้ครับคุณพี่ช่างเมื่อสายไฟมันสั้นไม่ถึงชิ้นงาน
นายช่างก็เลยแก้ปัญหารีบเสียบไฟพอมอเตอร์หมุนเท่านั้นแหละครับ
ก็รีบถอดช่วงที่หมุนอยู่แล้วค่อยเจรนายกำแพง
ทำหลายเที่ยวแหมคิดได้อย่างไรนี่ครับ

เต้างอยรอคอยอ้ายไอ้ไอ้ไอ้ไอ้
สุขสรรค์วันครูย้อนหลังบรรดาคุณครูก็เลยมาเต้นให้ความสุขกับลูกศิษย์
แต่ละคนก็โชว์ลีลาเต็มที่ดูสิครับลีลาแต่ละท่าน
ยิ่งสาวน้อยร่างบางท่านนี้เต้นเหมือนเบาวิวเลยนะครับแม่
ดูน้ำหนักจะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะแต่น่ารักจริง
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเล่นน้ำไม่ต้องบ่นไม่ต้องร้อง
จะกลัวอะไรน้ำเย็นนะไม่ใช่น้ำร้อนพ่อครับผมกลัวครับพ่อครับพ่อครับ
เห็นไหมอายน้องหมาตัวเล็กเขาไหมเขาก็โดดลงน้ำสบาย
นั่นกระโดดอีกตัวแล้วเอ้าพร้อมลงหรือยังลงไปเลย
ตื่นตื่นตื่นได้แล้วเจ้าแมวเหมียวตื่นได้ยินไหมตื่นทำไมนอนคิดเศร้าอย่างนี้
ได้เวลาทำมาหากินแล้วตื่นทำงานบอกให้ฉันปลุกก็ปลุกแล้ว
ขี้เกียจไปถึงไหนเนี่ย แม่แม่แม่แม่เข้ากันเข้ากัน
นกกับแมว ระวังนะพี่นะเดี๋ยวพี่แมวตะปบเอานะพี่นก
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ